สมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยนะคะก็ได้ประกาศรายชื่อนักวอลเลย์บอลสาวที่จะเข้าร่วมการแข่งขันวอลเลย์บอลชิงแชมป์เอเชียที่ญี่ปุ่นแล้วค่ะ
รายชื่อนักวอเล็กบอลหญิงทีมชาติไทยชุดชิงแชมป์โลกนะคะ สองพันสิบแปด ที่ญี่ปุ่นนะคะ
ระหว่างวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายนถึง ยี่สิบ ตุลาคม นำโดยชักชุออนมกศรีที่หายเจ็บข้อเท้าจากเอเชียนเกม
กลับมาช่วยทีมได้ค่ะซึ่งบุ๋มบิ๋มก็เข้ามาทำหน้าที่แทน
ธนัชชาสุขสดนะคะที่ติดทีมชุดใหญ่ครั้งแรกใน เอ วี ซี ครับที่ผ่านมา
ขณะที่ชิติพรกำลังมากนะคะก็มีชื่อแทนหัทยาบำรุงสุข
ขณะที่อีก สิบสอง คนค่ะยังเป็นชุดที่คว้าอันดับที่สามใน เอ วี ซี Cup นะคะ
นำโดยปลื้มจิตถิ่นขาว นุสราต้อนคำ แล้วก็วิลาวัณย์อภิญญาพงศ์ค่ะ
สองพันสิบแปด วันที่สองนะคะ ทีมชายกลุ่ม เอ นัดสุดท้ายค่ะ
นัทธนนอินเขียวกับเศรษฐวัฒน์เพชรสวัสดิ์
คู่ทีมหนึ่งของไทยนะคะทีมวางอันดับที่หนึ่งของรายการที่แข่งสองนัด
ชนะกาต้าแล้วก็แพ้ญี่ปุ่นนัดนี้ค่ะเอาชนะ
หว่องปุยแลมกับชุนคังลำจากฮ่องกงไปสองต่อศูนย์เซตนะคะ
ยี่สิบเอ็ดต่อสิบห้า และ ยี่สิบเอ็ดต่อสิบเจ็ด
เข้ารอบตามญี่ปุ่นเป็นอันดับที่สองของสายก็จะไปพบกับกาตาร์หนึ่งในรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายค่ะ
ซึ่งคุณผู้ชมก็สามารถติดตามการถ่ายทอดสดนะคะผ่านทาง ยูทูบ ไทยรัฐตั้งแต่เวลา สิบห้านาฬิกาห้าสิบห้านาทีเป็นต้นไป
ส่วนบันทึกการแข่งขันค่ะสามารถติดตามชมได้ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง เวลาตีสองค่ะ